ท่านผู้ชมครับคืนนี้สามสิบมีนาคมนะครับพระราหูจะโคจรย้ายราศีพฤษภเนี่ย
สถิตราศีเมษก็จะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังนะฮะ
คือพระราหูที่ย้ายเข้าราศีไหนก็ไม่ได้หมายความว่า
ศีนั้นจะไม่ดีนะฮะบางทีก็โชคดีก็มีนะครับ
นี่ฮะนี่คือแยกห้วยขวาง ในกรุงเทพนะครับ
ที่นี่มีสารพระพิคเนธเป็นศาลใหญ่ด้วยมีพระราหู อ่า คนเยอะ
มีองค์เทพมากมาย คนเยอะมากใช่เห็นไหมฮะ
มาต่อคิวกันเข้าไปบูชาพระราหู บางส่วนเนี่ยยังเข้าไปไม่ได้เนี่ย
นั่งรออยู่ที่ฟุตปาดฝั่งตรงข้ามก็มีนะครับ
เพื่อรอเข้าไปไหว้นะครับไปบูชาพระราหูนะฮะ
สี่แยกห้วยขวางนะครับสารพระพิคเนธนะฮะ
นี่เห็นไหม อืมนั่งรอกันแบบนี้ค่ะ
เขาบอกตอนนี้รถติดเยอะเลยค่ะท่านที่จะผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะฮะ
ยังไงก็แจ้งเพื่อทราบเอาไว้ด้วย
เอาไปดูที่เชียงใหม่ความจริงก็หลากหลายสถานที่แหละทั่วประเทศไทย
ที่เชียงใหม่ที่ศาลพระพิคเนธนะครับที่อาเขตเชียงใหม่
วันนี้ชาวเชียงใหม่นักท่องเที่ยวก็ไปกราบไหว้บูชาพระราหูนะฮะ
โดยเชื่อว่าการมาไหว้ขอพรพระราหูเนี่ย
จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจด้วย
ก็ปีนี้น่าจะดี ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดี อย่างปีปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ประสบปัญหา
อะไรบ้างคะ ก็

หนูขายออนไลน์อะค่ะ แบบค้าขายก็แบบไม่ค่อยจะแบบปังเท่าไหร่ ค่ะ ทีนี้ก็เลยขอเรื่องค้าการค้าการขายด้วยใช่ไหมคะธุรกิจ สร้างกำลังใจเนาะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหมอช้างอาจารย์ทศพรศรีตุลาอธิบายแบบนี้ค่ะ
พระราหูที่ย้ายมาครั้งนี้มีชื่อว่าราหูเทวีโชค
จริงแล้วจะย้ายในคืนวันที่สามสิบมีนาคมตีสองยี่สิบสี่นาที แต่หมอช้างบอกว่าถ้ารอไม่ไหว ตีสองยี่สิบสี่เหรอ
ใช้เลิกสองทุ่มสิบสองนาที ซึ่งเป็นเลขกำลังพระราหูในการไหว้รับและส่ง เอาไหว้ตรงนี้ก็ได้ ครับ
ราศีที่พระราหูโคจรออกนะคะคือพฤษภและพิจิก หมายความว่าจะหมดทุกข์หมดโศกปัญหาคลี่คลายชีวิตพบทางสว่าง ครับ
ราศีที่พระราหูโคจรเข้าราศีเมษและราศีตุลแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะก็จะทำให้การค้าขายออนไลน์การต่างประเทศ
ก้าวหน้าเงินทองโชคลาภจัดเต็มค่ะเพราะว่าพระราหูที่ย้ายครั้งนี้คือราหูเทวีโชคใช่ค่ะวงการ
บันเทิงวันนี้ก็ไหว้กันเยอะทีเดียว ฉันก็ไปดูไอจีของคนดังโอ้โหไหว้กันเยอะเลยคุณอ้ำ
พัชราภาอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหทำพิธีสวยงาม ใช่ค่ะ เผื่อมีเวลาก็เดี๋ยวไปไหว้กันต่อ